แต่ว่าถ้าดูตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้
ตกใจแล้วครับเพราะว่าสูงสุดแล้วเท่าที่มีการประบาดของโควิด สิบเก้า ในบ้านเรา
ใช่ค่ะ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบสาม ราย
ใช่นะครับตรวจสอบตัวเลขกันเลยนะฮะ
ตัวเลขที่เปิดเผยออกมาเรารับทราบกันตั้งแต่เช้าแล้ว
ผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบสาม ราย
ก็ต้องแยกเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั่วไป หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ราย
และที่ติดเชื้อในเรือนจำ สองร้อยสอง ราย
ยอดผู้ติดเชื้อสะสมในบ้านเรานะครับ ห้าแสนสี่หมื่นสามพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ราย
คุณถ้าเทียบกับสถิติโลก
ตอนนี้ประเทศไทยถือว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่อวัน
สูงอยู่ที่ลำดับที่สิบเอ็ดของโลกนะ
ค่ะ สิบเอ็ด แล้วนะฮะจาก สองร้อยแปด ประเทศที่เขามีการสำรวจตรวจสอบนะครับ
แล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตในบ้านเราก็พุ่งสูงขึ้นทุกวันทุกวันนะฮะ
วันนี้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยสามสิบสาม ราย
ตัวเลขในช่องสีเขียวรักษาหายแล้วก็มากอยู่นะคุณนะ หนึ่งหมื่นห้าสิบเอ็ด

วันนี้ก็ไม่มีการแถลงของสบคนะครับ
ไม่มีผ่านถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีของเราด้วยนะฮะ
แต่ว่าทีนี้ถ้าแยกตัวเลขของรายจังหวัดนะคุณ
กรุงเทพมหานครนะครับก็ยังมีตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่
อยู่ที่ สี่พัน กว่าราย นะฮะ
สำหรับกรุงเทพมหาคอนโดยเฉพาะ สี่พันสี่สิบเจ็ด ราย
มุทรสาคร๑๑๔๗ราย
มุดปราการ หนึ่งพันเก้าสิบ ราย

ชนบุรีแปดร้อยหกสิบสี่รายรายใหม่เนี่ยนะฮะ
กาญจนบุรี ห้าร้อยแปดสิบห้า ราย แล้วก็นครปฐม ห้าร้อยยี่สิบสอง ราย
ยังมีตัวเลขของจังหวัดที่ทะลุห้าร้อยไปอีก
จังหวัดก็คือนนทบุรี ห้าร้อยยี่สิบ รายนะครับ
ตอนนี้ผู้ติดเชื้อกระจายอยู่หลายจังหวัดจริงนะฮะ
เรามาดูเรื่องของเส้นกราฟแล้วก็ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นกันหน่อยนะครับ
ระลอกแรกประกาศใช้ใน สิบ จังหวัดสีแดงเข้มนะครับเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม
คืนวันที่ ยี่สิบ เข้าสู่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม
เราย้อนไปดูตั้งแต่วันที่ สิบสอง กรกฎาคมก็แล้วกันนะครับ
กรกฎาคมที่มีการประกาศนะมีผู้ติดเชื้อ แปดพันหกร้อยห้าสิบหก รายและเสียชีวิต แปดสิบ ราย
สำรวจตรวจสอบตัวเลขคุณ หลักหมื่นแทบทุกวัน

นับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นมา

ถ้าจะดูกราฟนะคุณเนี่ยกราฟเส้นสีเหลืองเนี่ยนะฮะ
เห็นไหมครับตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นี้ต่ำลงมานิดนึง
ที่เหลือเนี่ยพุ่งเป็นกราฟสูงมาต่ำอีกนิดนึงวันที่ยี่สิบเจ็ด
และก็วันนี้ ยี่สิบแปด กรกฎาคมพุ่งไปถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบสาม ราย

เดี๋ยวมาดูกราฟของผู้เสียชีวิตนะครับ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยย้อนหลังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ
กราฟยังอยู่หลักสิบนี่คุณนะฮะเนี่ย ตั้งแต่วันที่สิบสองสิเนาะ
กรกฎาคม แปดสิบ รายนะครับแล้วก็ข้ามมา ยี่สิบสอง กรกฎาคม แปดสิบเจ็ด ราย
หลังจากยี่สิบสามเท่านั้นแหละคุณร้อยกว่าทั้งสิ้น
ตกนิดนึงวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม แปดสิบเจ็ด ราย
แล้วก็ที่เหลือก็เพิ่มมาอีกสองวันนะครับ
แล้วก็วันนี้ก็สูงสุดอีกหนึ่งร้อยสามสิบสามรายนะฮะ

กราฟของผู้ติดเชื้อรายใหม่เส้นสีเหลือง
และกราฟของผู้เสียชีวิตเส้นสีแดงนะครับ
แล้วก็นี่แหละครับคือตัวเลขที่เราเห็นกันชัดนะนะคุณนะ
ตั้งแต่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเรียกได้ว่ากี่วันแล้วล่ะคุณสิบสอง
วันเต็มแล้วที่เรามีตัวเลขทะลุหลักหมื่น
ใช่ นะฮะ
ดูบรรยากาศที่ศูนย์ฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อในวันนี้กันหน่อยนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้หลายคนเห็นภาพที่น่าตกออกตกใจคุณ

แล้วก็ไปออกันจนมีคนพูดนะคุณสืบสกุลว่า
เนี่ยจะกลายมาเป็นคลัสเตอร์สถานีกลางบางซื่อหรือเปล่า
เพราะว่าไปต่อคิวกันนะคุณไหล่เบียดไหล่

แนบตัวเนื้อแนบเนื้อ
เพราะมันไม่มีช่องว่างในการเว้นระยะห่างเลยนะฮะ
เพราะว่าประชาชนจำนวนมากก็ต้องการที่จะรับการฉีดวัคซีนนะครับ
แล้วก็ทางสบคถามว่าทราบไหมทราบนะ
เรื่องของจำนวนคนที่ไปมากแบบนี้นะฮะ
ก็ได้มีการสั่งการให้มีการอะไรนะคุณ
จัดระบบระเบียบอีกทีหนึ่งนะครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปสำรวจตรวจสอบมาสองวันติดแล้ว
วันนี้เราลงพื้นที่กันตั้งแต่แปดโมงเช้า

ทยอยมาต่อคิวรับการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็เช่นเดียวกับกลุ่มที่ได้ลงทะเบียนไว้ล่วงหน้า
บางรายก็ใช้วิธีในการนั่งท้ายรถกระบะกันมาครอบครัว
บางรายก็ต้องขึ้นวินมอเตอร์ไซค์มานะครับ
โดยเฉพาะในช่วงเช้าคุณเขาบอกว่าตั้งแต่แปดโมงเป็นต้นไป
โอ้โหคนมากันแน่นคุณดูสิ

แน่นมากเลยนะฮะ ทุกจุดรอคิวทุกประตู
เจ้าหน้าที่แต่ละประตูได้พยายามที่จะจัดแถว
แบ่งผู้เข้ารับการฉีดออกเป็นกลุ่ม
จะต้องเป็นผู้สูงอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไป
ให้นำบัตรประชาชนที่มีพศเกิดตั้งแต่ปี
เอามาตรวจสอบนะครับมายืนยันก่อนเข้ารับการฉีดวัคซีน
ขณะที่ผู้สูงอายุตั้งแต่เจ็ดสิบปีขึ้นไป
หรือผู้ที่ไม่สามารถเดินได้ด้วยตนเอง
ก็จะมีรถเข็นวิวแชร์คอยให้บริการด้วยนะครับ
ส่วนกลุ่มผู้หญิงตั้งคัน
ผู้ที่มีน้ำหนักเกินหนึ่งร้อยกิโลกรัม
เป็นอีกสองกลุ่มที่จะได้รับการฉีด

เป็นตัวเป็นรหัสของผู้ที่จะได้รับการฉีดวัคซีนในครั้งนี้

กลุ่มหญิงตั้งคันคนท้อง สิบสอง สัปดาห์

ที่เรียกเป็นสองเพราะว่าเท่ากับเป็นสองคนไงคุณ

เขาก็เรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มหกศูนย์สองนะครับ
เข้ามารับการฉีดได้นะครับ
ส่วนชาวต่างชาติอายุ เจ็ดสิบห้า ปีขึ้นไป
แล้วก็กลุ่มที่มีโรคประจำตัวเจ็ดโรค
เจ้าหน้าที่ก็ประชาสัมพันธ์ให้มาเข้าคิวในช่วงบ่าย

อย่างไรก็ตามเนื่องจากมีประชาชนเดินทางมารอคิว
ก็ส่งผลให้ทั้งการจราจรติดขัด

ไอ้รถติดเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก
เพราะว่าถือว่าทุกคนยังอยู่ในรถ
แต่พอมาถึงจุดที่จะเข้าอาคารเนี่ยคุณ
ยืนกันเบียดเสียดแน่นหนากันแบบนี้

เห็นภาพแบบนี้มาหลายวันติดแล้วนะคุณ
ผมเนี่ยผ่านที่สถานีกลางบางซื่อช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์

รถติดยาวมาถึงข้างนอกแล้วฮะนะครับ

กล้าคิดเลยว่าข้างในจะมีคนเยอะขนาดไหน
ต้องทำความเข้าใจกันก่อนสำหรับสถานีกลางบางซื่อนะคุณนะ
ในช่วงนี้เหลือเวลาอีกสามวันจนถึงสิ้นเดือนนะ

กลุ่มที่จะได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่ง
ย้ำอีกครั้งผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไป
หญิงตั้งคันอายุคันมากกว่า สิบสอง สัปดาห์
แล้วก็กลุ่มน้ำหนักตัวตั้งแต่ หนึ่งร้อย กิโลกรัมขึ้นไป
นั่นก็คือกลุ่มหกศูนย์สองที่ผมบอกไปนะครับ
ก็เปิดให้บริการท่านเหมือนเดิมจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ
แล้วก็หลังจากนี้คือเดือนหน้า หนึ่ง สิงหาถึง
สิงหาคมจะมีกลุ่มหนึ่งที่จะเข้ามา
คือกลุ่มประชาชนทั่วไปอายุตั้งแต่ สิบแปด ปี
ไปจนถึงทุกกลุ่มอายุ
ที่ต้องการจะฉีดวัคซีนที่ศูนย์ฉีดบางซื่อ

ท่านต้องทำการลงทะเบียนจองคิวผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเท่านั้น
จะเปิดจองในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หกสี่ คือวันพรุ่งนี้

คุณต้องไปจองผ่านแล้วคุณต้องดูนะ
คิวของคุณมาเมื่อไหร่วันไหนอย่างไรนะครับ

แบ่งช่วงเช้าช่วงบ่ายหน่อยเขาบอกว่าช่วงเช้าคนจะไปเยอะ
ดังนั้นก็ขอให้ช่วงเช้าก็จะเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุอะไรก็ตาม
แต่ว่าช่วงบ่ายให้เป็นกลุ่มคนทั่วไปซะนะครับ
เขาแบ่งแยกมาแบบนี้เพื่อที่จะลดความแออัด
ในพื้นที่ของสถานีกลางบางซื่อนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะมีการเปิดให้บริการรถไฟฟ้า

การเดินรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิตเนี่ยคุณผู้ชม
ดังนั้นเดี๋ยวเขาจะมีการขอพื้นที่ประตูหนึ่งมาให้บริการ
เรื่องของการเดินรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิต

ก็คือให้คนเดินทางมาฉีดวัคซีนด้วยรถโดยสารสาธารณะ

มันจะได้ลดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการจราจร

ต่อให้สถานีกลางบางซื่อมันดูใหญ่โต
แต่ที่จอดรถเวลาที่คนไปเยอะมันก็ไม่พออยู่
ก็เต็มเหมือนกันนะฮะแต่เป็นห่วงตรงนี้แหละ
จุดตรงนี้แหละฮะแต่เห็นเขาปรับหน่อยนะคุณนะ
เรื่องเกี่ยวกับการวัดความดันหรือการลงทะเบียน
บอกว่าถ้าลงทะเบียนผ่านพวกเครือข่าย

ลดบางขั้นตอนเพื่อให้มันเสร็จสิ้นโดยเร็ว
นะฮะ ค่ะแต่คือที่เห็นคนเยอะแบบนี้
อันนี้คอนเฟิร์มยืนยันว่าไม่ยุบจุดนี้ใช่ไหม?

ยังมี เหมือนเดิม อันนี้นายกยืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะยังไม่ยุบฮะ ครับ